ก่อนหน้านี้สาวมินเขาได้มีการโพสต์รูปภาพ
หลายคนเขาก็เลยตั้งข้อสงสัยว่า
มินเนี่ยได้เสียภาษีเหมือนกับประชาชนคนไทยคนอื่นหรือเปล่า

วันนี้พาเรทบันเทิงของเราเลยได้มีการพาคุณผู้ชมนะคะมา
ย้อนรอยดูกันสิว่าเหล่าคนในวงการบันเทิง
ไม่ว่าจะในประเทศไทยและต่างประเทศ
มีใครกันบ้างที่ถูกคอรหาว่าเคยเลี่ยงภาษีค่ะ
สดร้อนกรณีนางเอกหน้าหวานวิกหมอชิตมินพีชยา
ถูกตั้งคำถามว่าการบินไปช็อปกระเป๋าแบรนด์หรูที่สิงคโปร์
พร้อมโพสต์ภาพลงโซเชียลมีเดีย
เป็นเหตุให้ถูกตั้งข้อสงสัยว่าสินค้าราคาแพงจำนวนมาก
หากคนเข้าประเทศจะต้องเสียภาษีเป็นเงินหลักแสน
เห็นอย่างนี้แล้วนางเอกคนดังได้ชำระภาษี
เหมือนกับคนอื่นทั่วไปหรือไม่
และแม้เจ้าตัวจะลบภาพดังกล่าวออกไปแล้ว
แต่เรื่องดูเหมือนจะบานปลายเมื่อกรมศุลกากร
จ่อเรียกให้เธอเข้ามาชี้แจง
ขณะทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับคำยืนยันจากคุณพ่อของมินพีชยา

และลูกสาวเตรียมเคลียร์คิวถ่ายละคร
เพื่อแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้
แต่ยืนยันทำถูกกฎหมายทุกประการค่ะ
ก่อนหน้านี้พิธีกรสาวคนดังเบ้นพรชิตา
ก็เกือบต้องงานเข้าเพราะโพสต์ทวงถามเรื่องค่าจ้าง
แต่กลับถูกสวนกลับจากผู้จ้างงาน

เป็นที่มาของชาวเน็ตที่สงสัยว่า
ให้บุคคลอื่นรับเงินค่าจ้างแทน
เป็นหนึ่งในวิธีการเลี่ยงภาษีหรือไม่
ท้ายที่สุดสามีที่แสนดีมิคบรมวุฒิ
ต้องชี้แจงแทนว่าเป็นการเข้าใจผิด
และไม่เคยให้บุคคลอื่นรับเงินค่าจ้างแทน

แต่ที่เป็นข่าวด่งดังมากที่สุด
กรณีดารากับการเสียภาษี

เป็นเหตุให้ถูกแฉว่าใช้สำเนาบัตรประชาชน
ของพ่อคนขับรถตัวเองมารับเงินค่าตัวแทน
จนทำให้เธอต้องออกมาแถลงข่าวขอโทษทั้งน้ำตา

และยืนยันไม่เคยมีเจตนาเลี่ยงภาษี
แต่ในตอนนั้นก็ไม่ได้ช่วยให้ใครสงสัย
เหตุใดเธอจึงใช้สำเนาบัตรประชาชนของคนอื่นรับเงินแทน
ไม่เว้นแม้แต่คนบันเทิงต่างแดนที่หนีไม่พ้น

พิธีกรร่างทวมรุ่นใหญ่ของวงการบันเทิงแดนกิมจิ
ถูกกรมสรรพากรออกมาแถลงว่าแสดงภาษีเป็นเท็จ
จนทำให้เจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงทั้งน้ำตาขอโทษสังคม
และขอยุติบทบาททางหน้าจอทันทีเป็นเวลา หนึ่ง ปี
เพื่อแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น